คุณผู้ชมค่ะมาต่อที่ข่าวเศร้าของวงการบันเทิงนะคะก็
ก่อนหน้านี้นะคะก็อย่างที่ทราบกันค่ะ
พี่เนมนะคะซึ่งก็เป็นอดีตนักร้องนำวงบิ๊กกันค่ะ
ก็เป็นวงล็อกชื่อดังในอดีตนั่นเองคุณผู้ชมนะคะ

บอกว่าหลับให้สบายนะเพื่อน
อันนี้ใช้คำตามที่พี่ปูบอกนะคะ
กูบอกแล้วกูเคารพการตัดสินใจของมึง
มึงสู้มึงเหนื่อยมึงทรมานมามากแล้ว
มันถึงเวลาพักผ่อนยาวของมึงแล้วเพื่อน
เราต่างก็เคยเป็นกำลังใจให้กันในทุกเรื่องมาตลอด
ตอนนี้ไม่ว่ามึงจะอยู่พบภูมิใด
กูก็จะคิดถึงและส่งไปให้มึงนะ
และเช่นเดียวกันกูก็จะมีกำลังใจจากมึงติดตัวไปตลอด

ไอเนมขอแสดงความเสียใจกับคุณพ่อคุณแม่โน้ตแนทด้วยนะครับนะคะ
ซึ่งแฟนคลับเองก็มาร่วมแสงความอาลัยผ่านคอมเมนต์ต่างมากมายค่ะ
ขณะที่พี่ปูเองนะคะก็เคารพในการตัดสินใจครั้งนี้ของเพื่อนค่ะ
เมื่อ ปลายอาทิตย์ที่แล้วนะครับ กิจกรรม
เพราะว่าจริงเขาเป็นโรคเป็น ตับอ่อนไม่ผลิตน้ำตาที่สุด
ได้ปั๊มหัวใจไปหลายรอบครับ สามถึงสี่ รอบ

นาทีที่เขาไม่ได้สตินะครับ
เราเราสวดมนต์เขาจะหลับตาและน้ำตาไหล
พอพี่ไปเยี่ยมได้สักสองสามวัน เพื่อนก็คงตัดสินใจว่าไปดีกว่า
เนมนี่เหมือนเป็นน้องสุดท้องในครอบครัวของผม
เพราะฉะนั้นมีอะไรก็จะให้กำลังใจกันเสมอนะครับ

ค่ะสมัยที่พี่เนมยังมีชีวิตนะคะก็ได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์หลายครั้งนะคะ
แสดงความเสียใจอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ